ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าคนที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยก็คือ
คือตอนที่เขาเลิกงานเนี่ยเขาก็ไปดื่มกินกับเพื่อน
แล้วปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเขาไปนอนอยู่ที่เปรย์
ผู้ตายไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดินออกมาเลย
แล้วคนร้ายสองคนก็ใช้ปืนที่เตรียมมากระหน่ำยิงเข้าไปทันทีเลยนะคะ

คือจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสี่แยก
มีเพลิงพักของวินจักรยานยนต์รับจ้าง

พอไปถึงไปพบร่างผู้ตายคือนายโสพลทองกล่ำอายุยี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพเนี่ยคือนอนหงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงสีกรมท่า
แล้วก็ไม่สวมรองเท้าถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
เข้าที่บริเวณลำคอด้านขวาหนึ่งนัด
ตอนที่ตำรวจไปถึงตอนนั้นนายโสพลยังไม่ตายนะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจ

นายโสพลเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ระหว่างที่เตรียมที่จะส่งตัวนายโสพลไปโรงพยาบาล
ทีนี้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
ไปพบหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งนัด
ก็จอดอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บสิ่งเหล่านี้แหละ
ไว้เป็นหลักฐานสอบสวนพยานในจุดเกิดเหตุ
ให้การบอกว่าผู้ตายปกติเป็นคนลักษณะคือ

ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์๓๙
วันเกิดเหตุพอเลิกขับวิน
ก็มานั่งจับกลุ่มดื่มเหล้ากับเพื่อน
ตั้งแต่ช่วงค่ำที่บริเวณเพิงพักจุดเกิดเหตุเนี่ยนะ
พอเมาได้ที่นายโสพลคนตาย

สักพักหนึ่งมีคนร้ายสองคนค่ะ

ตะโกนถามหาว่านายโสพลอยู่ไหน
รู้จักนายโสพลไหมก็คือผู้ตายนั่นแหละตาม

คนในวินค่ะก็ไม่รู้หรอกว่าสองคนนั้นเป็นคนร้าย
หวังดีนึกว่าเขารู้จักกัน
ก็เลยบอกว่าโสพลมีคนมาหานะ
พอโสพลผู้ตายลุกขึ้นจากเปรย์เท่านั้นแหละค่ะ
คนร้ายไม่รีรอไม่รอช้า

จนกระทั่งนายโสพลล้มลงไป
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำพยานในจุดเกิดเหตุ
ถามว่าเบนส์คนร้ายเป็นใคร
ก็คือเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกัน

ก็เลยตั้งปมสังหารน่าจะมาจาก
เรื่องของทั้งสองคนมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อน
ก็เลยตามมาฆ่ากันแบบนี้นะคะ